อย่างคุณตูนเนี่ยก่อนหน้านั้นเราก็ไม่ได้รู้จักอะไรมากมาย
เป็นแค่นักร้องคนหนึ่ง
เป็นร็อกสตาร์นะรู้จักอยู่ในหมู่ขาโจทั้งหลาย
หาอยู่หากินด้วยกันร้องเพลง
แต่วันหนึ่งเมื่อเปลี่ยนความดังมาสร้างความดี
คนคนนี้ก็เป็นคนสำคัญของประเทศไทย
วิ่งบนถนนแต่สะเทือนถึงหัวใจ
เพราะวิ่งเข้าไปอยู่ในใจของคนไทยทุกคน
วันนี้ชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิม

เหมือนเดิม เมื่อเขาวิ่งจากเบตงถึงแม่สาย

แต่ตอนนี้ได้ไปแล้วแปดร้อยล้านนะ

โดยคนที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว
นี่คือเรื่องเหลือเชื่อ
แต่ก็เป็นไปแล้ว ฉะนั้น
กว่าจะถึงเชียงรายกว่าจะถึงไร่เชิญตะวันอาต

ก็คือ ของแน่นะ คำถามก็คือว่าทำไมคนถึงบริจาคให้กับเขา เพราะคนส่วนใหญ่รู้ว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
อานิสงส์ของการไม่ได้ทำเพื่อเลยมันยิ่งใหญ่มาก ตีเป็นเงินไม่ได้
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวหนึ่งบอกว่าทำเพื่อตัวเองไม่มีใครช่วยหรอก บัตรห้าร้อยนี่ยังบ่นว่า
แพงเลยนะ ใช่ไหมปีก่อนเขาต้องยกเลิก คอนเสิร์ตเขาทั้งประเทศนะ เพราะโดนถล่มว่าบัตรแพง
แต่ตอนนี้พอเขาไม่ทำเพื่อตัวเองนะวิ่งธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวคนควักให้เขา
แปดร้อยกว่าล้านแล้ว
เจ้าบริจาคร้อยล้าน เห็นไหม ไม่มีใครบ่นว่าแพงนะ
ถามว่าทำไมไม่มีใครบ่นเพราะทุกคนรู้ว่าเขาทำเพื่อ
คนตกทุกข์ได้ยากทำเพื่อโรงพยาบาล นั้น
ชีวิตของคนเรามันจะยิ่งใหญ่ก็ตรงนี้ มันจะมีความหมายก็ตรงนี้มันจะสำคัญก็ตรงนี้
ตรงที่ว่าเราอยู่เพื่ออะไร อยู่เพื่อตัวเองอยู่แค่สิ้นใจ
อยู่เพื่อคนทั่วไป อยู่ทั่วฟ้าดิน